ถ้าเปรียบคนเป็นช้างอย่างผมเนี่ยอาจจะเป็นช้างน้อย ช้างตัวเล็ก

แต่ถ้าเป็นพลายศักดิ์สุรินเนี่ย ทำไม
ช้างย้ายใหญ่คุณผู้ชมแล้วตอนนี้คนรอให้กลับสู่ประเทศไทยอยู่
พลายศักดิ์สุรินที่ศรี ลังกาตอนนี้คุณผู้ชมมาปัญหาคือครับ
จะทำยังไงให้มันอยู่ในกรงได้แบบไม่หวาดกลัวดี
ที่บอกว่าต้องนั่งมาแบบหลายๆชั่วโมง ป่ะหกชั่วโมง เลยไหม เหมือนกับว่าที่อ่านไปน้ำแข็งเล่านะประมาณสักชั่วโมงใช่ อ่า ต้องฝึกให้อยู่ในกรงอะคือฝึกอะฝึกอยู่ในกรงอะ เออ
กว่าอยู่ได้ละสองชั่วโมงอยู่ได้แล้ว นี่แหละฮะตอนนี้ควานช้างนี่แหละกำลังช่วย
สามารถอยู่กรงได้นานกว่าสองชั่วโมงแล้วนะพี่น้ำแข็ง
ส่วนการกินอาหารการทรงตัวการขับ
ถ่ายตอนนี้ก็สามารถจะใช้ชีวิตอยู่ในกรงได้เป็นอย่างดีครับ
ไม่มีแล้วอาการหวาดกลัวขณะอยู่ในกรง
หลังจากนี้ควานช้างจะค่อยเพิ่มระยะเวลาให้พลายศักดิ์สุรินเนี่ย
อยู่ในกรงให้มันนานขึ้นให้มันนานขึ้น
จะได้คุ้นชินและพร้อมกลับบ้านในวันที่สองกรกฎาคมนี้ครับ

นอกจากนี้พลายศักดิ์สุรินทร์ก็เริ่มมีการขับของเสียในกรงได้เป็นครั้งแรกตั้งแต่การฝึกเข้ากรง
มันแสดงให้เห็นว่าอ่าตอนนี้พลายศักดิ์สุรินทร์พร้อมแล้วที่จะใช้ชีวิตอยู่ในกรงให้นานยิ่งขึ้น